แมลงตัวนั้นตัวนี้ตัวเล็กน้อย

เป็นสัตว์ที่มีโปรตีนสูงมากเลยนะ
แล้วก็เป็นที่นิยมทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ
เกษตรกรที่จังหวัดสุพรรณบุรีก็เลยเลี้ยงแมลง
อย่างเช่นจิ้งหรีดหรือว่าอีกวิธีอีกชื่อหนึ่งก็คือแมงสดิ้ง

สร้างรายได้ได้เกือบแสนบาทเลยทีเดียว
ติดตามเรื่องนี้จากคุณอัญชลีสิริมั่วค่ะ

ที่ใครชอบกินแมลงทอดจะรู้จักเจ้าตัวนี้ดีนะคะ
แต่ที่สำคัญเจ้าแมงสดิ้งที่เห็นนี้เป็นอีกอาชีพที่น่าสนใจ
สามารถสร้างรายได้เป็นกรอบเป็นกรรม
อย่างที่ฟาร์มไก่ท่าข้ามจังหวัดสุพรรณบุรี

จับได้เดือนละประมาณหนึ่งตัน
มีรายได้ต่อเดือนหลักแสนเลยทีเดียวค่ะ
และที่เห็นในบ่อนี้นะคะก็คือแมงสดิ้งที่มีอายุ สี่สิบห้า วันค่ะ
ซึ่งจะสามารถที่จะจับขายได้แล้วนะคะ
ตอนนี้เกษตรกรก็กำลังที่จะจับขาย
โดยราคารับซื้อตอนนี้นะคะอยู่ที่ แปดสิบ บาท
เกษตรกรบอกว่าตลาดของแมงสดิ้งนั้นยังมีอีกกว้างค่ะ
ลูกค้าหลักๆนะคะก็คือพ่อค้าแม่ค้า
แมลงทอดแล้วก็โรงงานที่รับไปแปรรูปนั่นเองค่ะ
แมงสดิ้งจิ้งหลีดพวกนี้จะใช้เวลาในการเลี้ยงประมาณ สี่สิบห้า วัน
โดยเริ่มจากการนำไข่ผสมกับขุยมะพร้าว
มาโรยในบ่อขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณ สองร้อยสี่สิบ สูง หกสิบ เซนติเมตร
หนึ่งบ่อใช้ไข่ประมาณเจ็ดขัน
แผงไข่ลงไประหว่างนี้ให้น้ำ
และอาหารหลักอาหารเสริมไปจนถึงการสลับมาให้ฟักทองบ้าง
ซึ่งเป็นเคล็ดลับทำให้แมงโตไวค่ะ
และยังช่วยลดต้นทุนค่าอาหารได้มากกว่าครึ่ง
ปัจจุบันแมงสดิ้งจิ้งหลีดจะส่งขายให้กับพ่อค้าแมลงทอด
โรงงานแปรรูปและส่งออกไปยังประเทศญี่ปุ่นด้วยค่ะ
ดังนั้นการเลี้ยงจึงจำเป็นต้องมีมาตรฐาน แมลงนี้ต้องสะอาดสุดเลย ถ้าเกิดสกปรกนิดเดียวตายหมด อย่าง
มียาฆ่ายารอบๆบ้านเนี่ยกินยาฆ่ายากินอะไรเนี่ย ฉีดยาฆ่าแมลงได้กินตายหมด แมงสดิ้งที่โตเต็มวัยจะถูกเก็บใส่ถังอย่างดี
อย่างบ่อนี้จะเก็บได้ประมาณ สามสิบ กิโลกรัม
คิดเป็นเงินก็ประมาณ สองพันสี่ร้อย บาทค่ะ
อาหารแปรรูปทั้งผงแมงสดิ้งจิ้งหลีดพาสต้า

คือผลิตภัณฑ์ที่มกอชกำลังให้การส่งเสริม
ในการทำมาตรฐานแมลงแห่งแรกของโลก
เพื่อผลักดันเป็นสินค้าส่งออกไปในสหภาพยุโรปค่ะ
ในอนาคตเนี่ยอาหารแมลงเนี่ยมันจะเป็นที่ต้องการเยอะมาก
เพราะฉะนั้นอันนี้เท่ากับเราเจาะตลาดที่มีคุณภาพแล้ว
มันก็จะเห็นว่าความต้องการ
คือถ้าประเทศไทยสามารถที่จะผลิตสินค้ามาตรฐานสูงเข้าตลาดในลักษณะนี้ได้
ตลาดอื่นเนี่ยก็จะก็จะตามมาก็จะตามมาเอง
แนวโน้มของตลาดแมลงในอนาคตกำลังขยายตัวอย่างต่อเนื่อง
แมลงจะกลายเป็นแหล่งโปรตีนที่สำคัญ
และประเทศไทยของเรานะคะได้ชื่อว่าเป็นแหล่งผลิตที่ดีที่สุด
เพราะว่าเป็นเขตร้อนชื้นแมลงเติบโตได้ดี
หากทำมาตรฐานการเลี้ยงแมลงได้ตั้งแต่วันนี้
ก็จะเป็นอีกหนึ่งอาชีพทางเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ

อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน